มีเรื่องมาเตือนกันค่ะคุณผู้ชมหน้าหนาวแบบนี้เนี่ยนะคะ
หลายคนนิยมไปเที่ยวตามผาตามดอยใช่ไหมคะ
ล่าสุดกลายเป็นเหตุสลดค่ะ
หนุ่มวัยสามสิบปีไปเที่ยวกับเพื่อนรวมสิบสี่คน
แล้วมีการเดินชมวิวทิวทัศน์
พอไปจุดหนึ่งเนี่ยนะตรงนั้นหน้าผานะคะ
ถ่ายรูปกันพอถ่ายรูปปุ๊บ

เกิดพลัดตกลงมานะคะเกิดพลัดตกลงมาเสียชีวิตค่ะเนี่ยค่ะ
เฮลิคอปเตอร์จากกองทัพภาคที่สามนะคะก็เดินทางไปถึงที่สนามจอดฮอชั่วคราว
ข้างดอยช่องลมอำเภอท่าสองยางนะคะจังหวัดตากเพื่อขึ้นไปรับศพ
ผู้ตายก็คือนายคมสรรสวนเสอายุสามสิบปีเป็นนักท่องเที่ยว
ที่ประสบอุบัติเหตุตกหน้าผาแล้วเสียชีวิตนะคะนี่ค่ะ
จังหวะที่ลำเลียงนะคะก็ค่อนข้างทุลักทุเลค่ะ ครับ
เหตุการณ์สลดดังกล่าวนะคะเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันที่สิบ
พฤศจิกายนที่ผ่านมาขณะที่ผู้ตายเนี่ยกับเพื่อน
รวมทั้งสิ้นเนี่ยสิบสี่คนเดินทางเข้าไปนะคะไปท่องเที่ยวตามธรรมชาติ
บนดอยม่อนคลุยจากนั้นนายคมสรรผู้ตายกับเพื่อนเนี่ยนะคะ
ก็เดินลัดล้อไปถ่ายภาพที่ดอยช่องลมจุดเกิดเหตุ
ขณะที่ผู้ตายกำลังยืนถ่ายรูปอยู่ริมหน้าผาเจ้าตัวเกิดพลาดท่าค่ะ
พลาดตกลงไปนะคะบนผาสูงอะเพื่อนๆตอนนั้นตกใจแทบช็อกค่ะ
แล้วรีบเดินเท้าออกมาแจ้งเจ้าหน้าที่ให้รับทราบแล้วลงพื้นที่
ไปให้การช่วยเหลือเราไปถามหัวหน้ากู้ภัย
ชื่อว่าคุณนรงเปลืองคำบอกว่าหลังจากที่ได้รับแจ้งนะคะ
ก็รีบนำกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจสอบกว่าจะไปถึงเนี่ย
เดินเท้าเข้าไปมันใช้เวลาหลายชั่วโมงนะคะ
ทหารพรานก็โรยตัวลงไปนะคะไปช่วยเหลือแต่พบว่าคุณคมสรรเนี่ย
เขาเสียชีวิตลงแล้วก็เลยช่วยกันดึงเชือกนำศพขึ้นมา
จากนั้นก็ประสานเฮลิคอปเตอร์ของทหารมาช่วยกันลำเลียงศพ
นำออกจากป่าทันทีค่ะเจ้าหน้าที่ก็นำศพของคุณคมสรรนะคะ
มาลงที่สนามจอดฮอกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสี่สี่
ท่าสองอย่าง จังหวะนี้ก็มีครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ
มารอรับร่างที่ไร้วิญญาณของคุณคมสรรแน่นอนนะคะ
ว่าบรรยากาศเนี่ยเป็นไปด้วยความโศกเศร้าเพราะ ความตั้งใจคือ
คุณคมสรรจะไปเที่ยวแต่กลายเป็นว่าเอาชีวิตไปทิ้ง
เขาเสียชีวิตนะคะคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนหน่อยค่ะ
มันเป็นอุบัติเหตุที่เป็นเหตุที่ไม่คาดคิดนะคะ
ก็สุดที่จะทำใจยากที่จะทำใจนะคะ เหมือนกับคุณป้าของผู้เสียชีวิต ครับ
ชื่อว่าคุณสายหยุดอมาตมาดีค่ะคุณป้าอายุหกสิบแปดปีนะคะ
บอกว่าหลานชายเนี่ยเพิ่งจะจัดงานครบรอบวันเกิด สามสิบ ปีไปนะคะ
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์ร้ายแบบนี้กับหลานชาย
ตอนแรกก็ไม่อยากจะเชื่อนะคะว่ามีคนพลัดตกลงไป
เพราะว่ามีการส่งต่อข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กนะคะ
แต่สุดท้ายพอมาดูแล้วก็ยอมรับว่านั่นคือหลานชายจริงค่ะ